คุณผู้ชมคะยังมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นอีกมากมายนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
วันนี้นำมาฝากกันหน่อยก็คือทางด้านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ก็คือสัมมนาความเป็นพลเมืองดี
ให้แก่กลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้
เพื่อที่จะให้เป็นโรงเรียนที่หล่อล้อมเยาวชนคนดีและคนเก่ง
งานนี้ค่ะก็คือการประชุมเชิงปฏิบัติการสัมมนาความเป็นพลเมืองดี
กลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคใต้รวม ยี่สิบสี่ โรงเรียน
จัดขึ้นที่โรงแรมวัฒนาพาร์คจังหวัดตรังค่ะ
เป็นการดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ให้คณะครูนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้กับโรงเรียนของตัวเอง
เพื่อให้คณะครูนำความรู้เรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
โครงงานคุณธรรมและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนความเป็นพลเมืองดี
ไปเป็นแนวทางสอนนักเรียนอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ
ในงานก็มีคณะครูจากหลากหลายโรงเรียนมา
สัมมนาได้ชมการแสดงสวยจากน้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วยนะคะ
ซึ่งการสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
งานนี้ได้รับเกียรติจากนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
และยังได้ร่วมบรรยายพิเศษด้วย

ยังมีนายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐท่านนี้
และท่านยังเป็นกรรมการมูลนิธิไทยรัฐมาร่วมด้วย
นางจิราจิตชาญวิชัยข้าราชการบำนาญอดีตครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติกรุงเทพมหานครมาร่วมบรรยายด้วยนะคะ
โดยทางด้านนายมานิตนั้นยังได้กล่าวย้ำถึงเจตนารมณ์ของนายกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
บอกว่ามุ่งหวังอยากจะให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้นเป็นโรงหล่อล้อมคนดีและคนเก่งเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ
โอ้โหปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่ก็มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะหลายแห่งเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ติดตามข่าวสารทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้กับทางช่องไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ